พักเรื่องเครียดแต่มาก็ติดตามการเมืองกันต่อแล้วกันนะ

วันนี้มีการประชุมคอรมอลก็ต้องจับตามเรื่องของประเด็นทางการเมืองเป็นพิเศษ
คำสั่งเรื่องของการขยายเวลาการแบ่งเขตเลือกตั้ง
ทำให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่ชอบมาพากลต่างนานานะครับ
รัฐบาลจะชี้แจงอย่างไรติดตามพร้อมกันกับคุณรับพิพันธ์เรือนศรี
รายงานสดมาจากธรรมเนียบรัฐบาลครับ
รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายยืนยันนะคะว่า
และไม่ได้เอื้อประโยชน์ให้กับพักการเมืองใดพักการเมืองหนึ่ง
ขณะเดียวกันนะคะนายกรัฐมนตรีก็ปฏิเสธ
ที่จะให้ความชัดเจนเกี่ยวกับอนาคตทางการเมืองค่ะ
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสช.
ปฏิเสธตอบคำถามสื่อมวลชนถึงการตัดสินใจอนาคตทางการเมือง
โดยเฉพาะการตัดสินใจเข้าร่วมงานการเมืองกับพักการเมืองใด
หรือจะเป็นหนึ่งในบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีของพักการเมืองใดพักการเมืองหนึ่ง
โดยนายกรัฐมนตรีเพียงแต่ยิ้มต่อผู้สื่อข่าวที่ตั้งคำถาม
ก่อนจะเดินขึ้นตึกบัญชาการหนึ่งเพื่อร่วมประชุมคณะรัฐมนตรี
ด้านนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรียืนยันนะคะ
ว่ารัฐบาลไม่ได้เข้าไปครอบงำหรือแทรกแซงการทำหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.
และคำสั่งหัวหน้าคอสชที่ออกมาก็ไม่กระทบต่อรถแมพการเลือกตั้ง
รวมทางไม่มีเจตนาเอื้อประโยชน์ให้แก่พรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งค่ะ
ถ้าไม่ย้ายไปพรรคโน้นพรรคนี้ก็อาจจะแบ่งเขตที่คุณคุ้นเคยกับประชาชนหรือว่าในส่วนในส่วนของพื้นที่ ซึ่งอาจจะทำให้ได้เปรียบหรือว่าเสียเปรียบทางการเมืองเขาตั้งข้อสังเกตตรงนี้ค่ะ ก็ ขอบคุณที่มาเล่าให้ฟังผมไม่รู้ไม่เคยได้ยินแล้วก็ไม่ทราบแล้วไม่ได้เกี่ยวถ้าถามผมนะผมไม่เกี่ยวคือยืนยัน ว่าการออกคำสั่งม สี่สิบสี่ที่ขยายเวลานี้คือไม่เกี่ยวในเรื่องของการแบ่งเขตที่อาจจะให้มีการแบ่งใหม่เพื่อความได้เปรียบเสียเปรียบทางการเมือง จริง

เป็นเพียงแต่ว่าถ้าเขาจะมีปัญหาต้องทำต่อให้เสร็จเขาก็สามารถทำได้โดยไม่ต้องไปห่วงว่า
ไปประกาศเอาไว้ก่อนแล้วว่าประกาศจะประกาศแบ่งเขตวันที่ห้าถึง
เวลานี้มันล้ำขึ้นมาจนถึงวันที่ ยี่สิบ ก็ยังประกาศไม่ได้นะนะ
ถ้าหากว่าไม่มีอะไรคุ้มครองเขาเขาจะผิด
อืมก็คือคิดเรื่องนี้เรื่องเดียวไม่ได้มีเรื่องความได้เปรียบเสียเปรียบ ทาง การเมืองไม่ ได้คิด
นายวิษณุย้ำว่าวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้กฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งสสจะมีผลบังคับใช้
แล้วจากนั้นก็จะประกาศพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งออกมา
ส่วนวันเลือกตั้งจะเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือไม่ต้องติดตามต่อไป
ด้านนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ใช้เวลาช่วงลากิจก่อนประชุมครม.ชี้แจงในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ
หลังจากที่เคยออกมาระบุว่าพรรคพลังประชารัฐจะกวาดที่นั่ง สามร้อยห้าสิบ คน
เป็นแค่เรื่องให้กำลังใจสมาชิกพรรคเพราะผลการเลือกตั้งขึ้นอยู่กับประชาชนค่ะ
ก็เป็นการพูดให้กำลังใจกับสมาชิกพรรคที่ประสงค์จะลงเป็นว่าที่ผู้สมัครในอนาคตเนี่ย
ให้เกิดกำลังใจในการทำงานทั้ง สามร้อยห้าสิบ เขต
ก็เลยได้พูดว่าถ้ามีบุคลากรคุณภาพมากมายขนาดนี้เนี่ย
ก็ ก็ อาจจะได้ทั้งสามร้อยห้าสิบเขต
อันนี้เป็นเพียงวาธกรรมที่ให้กำลังใจนะครับกับบรรดาสมาชิกและผู้สมัคร

อันนี้ก็อย่างที่เรียนว่าเรามีกำหนดการของเรา
เรามีตามกรอบเวลาตามรถแมพนะครับที่ จะเป็นไปตามขั้นตอนนะครับ
อันนี้ก็อย่างที่เรียนครับว่าไม่ได้ปกปิดอะไร
แต่เมื่อถึงเวลาก็จะเรียนให้ทุกท่านทราบนะครับว่าเป็นเวลาที่ที่เหมาะสมแล้วนะครับ
ขณะที่ก่อนการประชุมครม.สภากาชาดไทย
นำคณะเข้าพบนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี
เพื่อประชาสัมพันธ์โครงการเดินวิ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี หก แผ่นดิน
สาม องค์สภานายิกาสภากาชาดไทย

เพื่อหารายได้ในการจัดซื้อเครื่องกระตุกหัวใจ

ส่งต่ออุปกรณ์ช่วยชีวิตประชาชน
ไปยังส่วนภูมิภาคต่างทั่วประเทศ

โดยกิจกรรมดังกล่าวจะจัดขึ้นในวันที่ เก้า ธันวาคม

คือฟันรันระยะทาง สามจุดเก้า กิโลเมตร
และมินิมาราธอน สิบ กิโลเมตรค่ะ
หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้นนะคะ
นายกรัฐมนตรีก็จะแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะสื่อมวลชนพุ่งเป้าไปที่คำชี้แจง
เกี่ยวกับการออกคำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่
ขยายระยะเวลา ในการประกาศเขตเลือกตั้ง
รวมไปถึงความชัดเจนเกี่ยวกับอนาคตทางการเมือง

รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ